คุณผู้ชมคะ เสียชาติเกิด ไปเกิดใหม่ซะ
โง่ คุณ เขาบอกว่านี่เป็นเสียงของครูที่พูดกับนักเรียน
โหพูดอย่างนี้เลยเหรอ ด่านักเรียนแบบนี้
แล้วมันจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวมาบอกแต่ฟังเสียงฟังคลิปก่อนค่ะ
ไม่เปิดไหมเขียน
ทำชั่ว
แล้วก็จับได้แค่โง่ เขาควายบนหัวหน้าด้านหน้ามึน
นี่ไงนอกเรื่องเกินห้าทีเพราะความทุเรศของคนแต่ก็เห็นความทุเรศคือแกล้งเขามาได้แล้วก็จับได้ไปฆ่าตัวตายเลย โง่
ไปฆ่าตัวตายเถอะ และทิ้งท้ายด้วยว่าโง่ อืม ครับ
นี่คือคลิปเสียงที่ถูกระบุไว้แบบนี้นะคะว่าเป็นนักเรียนมัธยม
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรำ คือน้องนักเรียนอัดคลิปเอาไว้
เพราะครูหญิงท่านนี้ด่าเพื่อนนักเรียนด้วยกัน
และเอาไปเผยแพร่ลงในโลกออนไลน์ แน่นอนล่ะค่ะ
มันกลายเป็นไวรัลเลยคุณผู้ชมคะแชร์กันเต็มเลยนะคะ
เป็นครูสาวกำลังด่านักเรียนอย่างหยาบคายแล้วไล่ให้ไปฆ่าตัวตายหลายต่อหลายครั้ง
ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์พอได้ยินเสียงนี้แต่หลายคนก็ตั้งคำถามสงสัยว่า
ใช่ครูจริงหรือ หรือมันเป็นเรื่องราวของการกลั่นแกล้งกันแน่ อืมครับ
ทีมข่าวเราเลยลงพื้นที่ค่ะไปถามนักเรียนที่นี่ค่ะ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่นักข่าวเป็นเรื่องจริง
นักเรียนบอกว่าครูคนนี้ด่านักเรียนสารพัดจนไม่มีใครอยากจะเรียนกับครูคนนี้แล้ว
ทีนี้พอเราถามนักเรียนเราก็ต้องไปสอบถามท่านผอ.
อันนี้ท่านมีการชี้แจงมาแล้วเราขอเปิดเผยชื่อโรงเรียนด้วยนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมนายวัชรบูลบุญชู
ท่านยอมรับเลยท่านผอบอกโธ่คุณนักข่าวผมได้ยินเสียงผมรู้เลย
ผมรู้เลยเป็นครูคนไหนแต่ผมแปลกใจอย่างนะ
เอาจริงผมรู้ก็จริงแต่ผมเตือนหลายครั้ง
ทุกครั้งที่มีการประชุมครูกันผมพูดอยู่เสมอว่า
การทำหน้าที่ครูต้องทำด้วยความเหมาะสม
ความรุนแรงต่างต้องไม่แสดงออกมาเพราะโลกโซเชียลทุกวันนี้มันเร็วทันใจ
หลังจากนี้ผมจะมีมาตรการและบทลงโทษที่เด็ดขาดชัดเจน
และจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกต่อไป
ถามว่าแล้วทางด้านของกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานว่ายังไง
ท่านประธานค่ะนายทองคำลึกประโคนท่านบอกแล้วนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังรับทราบเรื่องให้ทางผอโรงเรียนนี่แหละ
ไปสืบสวนหาข้อเท็จจริงแล้วต้องแก้ปัญหาอย่างจริงจัง
จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย และต้องยุติปัญหานี้ให้ได้โดยเร็ว ค่ะ ไม่ ได้ค่อยได้สัมผัสครับ โทรหาท่านผอแล้วก็ไปพบ

ก็พยายามจะ ทำให้สิ่งตรงนี้มันเกิดขึ้น
กับทางโรงเรียนในทางที่ดีก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายก่อน
ก็จะให้ทางท่านผอ.ผู้บริหาร ไปหาข้อมูลหรืออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น
ก็จะได้มาร่วมกันแก้ปัญหา
แต่ท่านพูดถูกนะคะว่าคือมันต้องให้ความเป็นธรรมนะกับทางทั้งสองฝ่าย
ฝ่ายของนักเรียนเองถ้าเจอแบบนี้ก็แน่นอนแหละเด็กคงไม่อยากจะเรียน
ถ้าโดนด่าแบบนี้อยู่ทุกวันทางฝ่ายของคุณครูเองก็เหมือนกัน
ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรยังไงเกิดขึ้นก็เดี๋ยวรอคำชี้แจงก็ได้นะคะ
ผอก็คงจะต้องไปคุยกับครูท่านนี้เนาะ
การเรียนการสอนยุคนี้ต้องปรับให้เข้ากับบริบทสังคมที่เปลี่ยนแปลง ไปจากในสมัยตั้งแต่เราเด็กๆ นะครับใช่อืม อืมเนาะ